นะครับหลายคนก็พึ่งพาเรื่องของยาสมุนไพรถูกไหม
ฟ้าทลายโจรยอดฮิตมากแต่ย้ำไว้ก่อนนะเขาให้ทานเนี่ยสำหรับคนที่ได้รับเชื้อแล้ว
เป็นโควิดสิบเก้าแล้ว อืมอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเนาะ มันป้องกันไม่ได้
เรื่องของเรื่องมีสิ่งดีมานำเสนอนะครับก็คือคุณตำรวจครับ
เขาบอกว่าเอางี้ละกันฟ้าทลายโจรมีแล้วปลูกเอาไว้ที่ป้อมเต็มไปหมดเลย
เตรียมแจกจ่ายให้กับชาวบ้านเลยครับ
ไม่ได้ตามคุณตำรวจไปจับผู้ร้ายนะจ๊ะ แต่จะมาดูคุณตำรวจเขาทำความดีด้วยกัน จ้ะ
นำฟ้าทลายโจรเนี่ยเห็นไหมต้นกล้าแบบนี้ แจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชน
ไอเดียดีแบบนี้คุณพี่ตำรวจป้อมทางหลวงที่นี่แหละครับ
เขาต้องการให้พื้นที่โดยรอบรอบป้อมตรงนี้
เกิดประโยชน์สูงสุดให้กับพี่น้องประชาชน แล้วก็เกิดประโยชน์สำหรับพี่ ค่ะ
ตำรวจด้วยยังไงก็คือเขาเนี่ยปกติเนี่ยพื้นที่ตรงเนี้ย
เขาจะปลูกพืชผักสวนครัวหลากหลายชนิด พริกก็มีมะนาวก็มา ค่ะ
พืชอื่นต่างก็มีย่าเยอะเพียบเหมือนกัน แซวเล่น ย่าขึ้นเอง
ย่ามันขึ้นเองคุณตำรวจอย่าเพิ่งโกรธผมผมแซวเล่นนะจ๊ะคือเรื่องของเรื่องเนี่ยนะฮะ
คุณตำรวจเนี่ยนะฮะเขาปลูกฟ้าทลายโจรไว้เยอะดูสิเพียบเลย
นี่มะนาวนี่มะนาวแล้วทีนี้คุณตำรวจเขาปลูกเอาไว้แล้วเขาเล็งเห็นแล้ว
เอาตอนนี้ฟ้าทลายโจรเป็นที่ต้องการมากก็เลยเอาไปแจกประชาชน
แล้วตอนนี้ปลูกเพิ่มเลย ปลูกเพิ่มไปอีกห้าร้อยต้น ค่ะ โอ้เยอะมาก อุ้ย
เขาเชื่อว่าต่อไปในอนาคตเนี่ยเราอาจจะต้องจำเป็นต้องใช้ในอีกระยะยาว
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยฟ้าทลายโจรมีเอาไว้เป็นต้นอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ
ยังไงซะเราก็ต้องฝากเตือนอีกครั้งเผื่อใครเพิ่งเปิดมาดู
แล้วก็ไม่รู้เดี๋ยวจะเข้าใจผิดอะไรกันช่วงนี้ตอนนี้แพทย์เขายังแนะนำว่า
ฟ้าทลายโจรเนี่ยให้ทานเฉพาะคนที่มีอาการแล้วเท่านั้น คือเอางี้ฟ้าทลายโจรอะ
ทานได้สำหรับใครที่เจ็บคอไอแบบมีเสมหะอะไรพวกนี้
มันก็ใช้กันได้เหมือนกันใช่คือจริงก็ใช้รักษามานานแล้วแหละ
สำหรับฟ้าทลายโจรสำหรับใครที่ป่วย เวลาแบบเป็นหวัดหรือเจ็บคอก็ทานฟ้าทลายโจร
คือถ้าเราไม่ได้อยากไปหาหมอจริงเราก็ทานแบบนั้นได้
แต่ถ้าเกิดคุณปกติ แต่ถ้าปกติไม่ได้มีอาการอะไรเลย
ไปดื่มไปกินเพื่อป้องกันอันนี้ไม่แนะนำไม่แนะนำนะ
เป็นสมุนไพรเพื่อรักษาเป็นสมุนไพรพื้นบ้าน
แต่ก็ต้องใช้ให้ถูกมันมีหลักของการใช้อยู่
ใช่เขาบอกว่ามันจะมีฤทธิ์ที่เย็นเย็นมาก
มันจะไม่ได้ เพียงพอแบบเขาเรียกว่ามันจะไม่ได้เหมาะสมกับร่างกายของคนปกติอยู่แล้วนะคะ